ยาเสพติด เลวร้ายเกินแก้ไข การเมืองสุดต่ำระยำใจ
ปล่อยเปรต ประวิตรประยุทธ์ไปไทยเจริญท่านคะ ท่านเล็ก
พักเล็กเล็กทั้งหลาย ท่านไม่ต้อง ไปสนใจนะคะขออนุญาตประท้วง
ว่าท่านจะได้กล้วยกี่ หวีตอนนี้ ดิฉันมีกล้วยอยู่แล้วค่ะวงผู้อภิปรายครับ ท่าน
ท่านมณพรครับ ฟังหน่อยครับฟังหน่อยครับ ครับมีผู้ประท้วงครับ
เชิญครับ ผมนายคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
บัญชีรายชื่อจังหวัดร้อยเอ็ด ติดตามฟังผู้อภิปรายด้วย เจตนาดี
ในการดูแล และทำหน้าที่แต่ คำพูดที่บอกว่าพักร่วมรัฐบาล
เข็นฆ่า ถึงแม้ว่าจะเป็นการกล่าวหา
รัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลกล่าวหาได้ แต่คำว่าร่วมกันเข่นฆ่านี่
ไม่ว่าจะบริหารนโยบายผิดพลาดยังไงคำพูดนี้ก็ไม่เหมาะ
คำพูดนี้คือนอกจากจะเสียดสีและใส่ร้าย ถ้าจะบอกว่าบริหารงานผิดพลาดล้มเหลว
ผมจะทนฟังท่านประธานต้องให้ถอนครับแล้วก็นิสัยร้าย
ร่วมรัฐบาลเข็นฆ่าเยาวชนเสียหายครับ ครับ
พอดีผมไม่ได้ยินนะครับตะกี้ท่านมณพรพูดว่าคน
พรรคร่วมรัฐบาลเข็นค่าประชาชน

ท่านคะที่ฉันกำลังพูดถึงภัยของยาเสพติดค่ะ
ว่าถ้าเกิดเราประเทศเราปล่อยให้ยาเสพติดเป็นแบบนี้
มันหมายถึงพิษของยาเสพติดก็ต้องเข็นค่าอนาคตลูกหลาน
ท่านไม่ได้ทันฉันไม่ได้ใส่ร้ายพักรัฐบาล
หรือไม่ได้ใส่ร้ายพักร่วมรัฐบาลนะคะ ท่าน ฟังก่อนค่ะครับ ท่าน
ท่านท่านประธานครับ ขออนุญาตครับผมคารมพลพรกลาง
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรบัญชีรายชื่อจังหวัดร้อยเอ็ด ผมฟังครับ
แล้วก็จดด้วยครับท่านบอกว่า สมาชิกพรรคร่วมรัฐบาล
หรือพรรคร่วมรัฐบาลผมไม่ได้ร่วมรัฐบาล
แต่ผมอยู่คนที่จะโหวตให้ถ้ารัฐบาลทำดี ผมร่วมไปด้วย
คำว่าเข็นค่านี่แตกต่างจากบริหารงานผิดพลาด
แล้วทำให้ประเทศชาติเสียหายทำร้ายเยาวชนทำไมพูดไม่ได้ครับ
มันฆ่ากันเลยเหรอครับ ต้องถอนครับ ขอฟังชัดชัด
ดิฉันไม่ขอถอนค่ะเพราะดิฉันได้พูดไปแล้ว

ท่านต้องวิจัย แล้วดิฉันก็ไม่มีเจตนาที่จะพูด
เพราะว่าสมาชิกที่ลุกขึ้นย่อมรู้แก่ใจค่ะ
ว่าท่านได้ทำอะไรดิฉันเลยต้องขอชูกล้วยนะคะ
ใครต้องการกล้วยนะคะเชิญมารับที่ดิฉันนะคะ
ท่านประธานครับ ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ครับประโยคที่ท่านมณพรพูดหมายถึงว่า
ยาเสพติดเข็นฆ่าเนี่ยทำให้เกิดการเข็นฆ่านะฮะเนี่ย
มันก็ไม่ไม่เสียหาย ท่านประธานครับ ดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ผมประท้วงก่อนครับ อย่าเพิ่งครับประธานกำลังพูดอยู่ครับ
เดี๋ยวก่อนครับ ครับตามที่ผมได้วินิจฉัยเมื่อสักครู่นะ เชิญครับ
ผมถึงอยากจะฟังทั้งประโยคเต็มเต็มว่า ถ้าปล่อยให้ยาเสพติดเนี่ย
มันเข็นค่าประชาชนเนี่ยมันก็ ก็ไม่เสียหายหรอกครับ
ไม่ครับไม่ครับท่านประธานครับผมผมนายคารมพลพรกลางครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจังหวัดผมฟังครับ
แล้วผมให้ถอดกรอเทปกลับมาดูเลยครับว่าท่านใช้คำว่า
พรรคร่วมรัฐบาลเข่นฆ่าเยาวชน แล้วมาชูกล้วย
ผมจะเรียนให้ทราบนะครับนี่คือพาดพิง ท่านประธานต้องฟังนะครับ
ไม่งั้นท่าน จะไม่เป็นกลาง ผมเคารพท่านประธานไม่ใช่ก็ไม่ดู
แล้วผมไม่ลุกขึ้นโดยไม่มีเหตุผล ผมจะบอกนะครับว่าผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ต้องการพัฒนาบ้านเมือง ครับเข้าใจแล้วครับ
ผมไม่ต้องการให้ใครมาเสียดสีอย่าเพิ่งครับท่านท่านฟังผมนิดนึงครับ
การที่อภิปรายแล้วถ่ายทอดทั่วประเทศจะบอกกล้วยผมไม่เคยรับกล้วยใครครับ
เข้าใจแล้ว ผมวินิจฉัยแล้วครับ
ครับนั่งลงได้แล้วครับพอแล้วครับ

ไม่ครับท่านท่านท่านก็มาชูกล้วยโดยที่ผมไม่เคยไปเสียดสีแล้วผมฟังด้วย

ยังนั่งฟังครับท่านท่านท่านต้องให้ผมสิทธิ์ผมประท้วงครับ

ท่านฟังผมก่อนครับท่านพิเชษเดี๋ยวประท้วงอาจจะว่าผมอะไรก็ว่าครับ
ผมขอประท้วงท่านท่านผู้ประท้วงเนี่ย
ทีละท่านก่อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยเอง

ครับผมประท้วงเพราะผมได้ยินส่วนท่านประธานจะได้ยินไหมแต่ผมได้ยิน

ได้ยินว่าเขาบอกว่าพรรคที่ร่วมรัฐบาลนี่เข่นฆ่าเยาวชนแน่นอนครับ

เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่ากล่าวหาว่าทำร้ายอะไร
ครับถ้าเป็นคำนั้นผมก็จะให้เขามันถอดถอนคำพูดที่ว่านะฮะ
ครับถึงเจ้าตัวไม่ยอมถอนก็ไม่เป็นไรครับผมสั่งที่ประชุมไม่ถอน
ครับพอแล้วครับท่านกรณีมีอะไรครับประท้วงอะไรครับ
ท่านประธานค่ะที่ฉันกรณิตงามสุคนลักษณาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตคลองเตยวัฒนาพรรคพลังประชารัฐ ดิฉันประท้วงท่านประธานในข้อ หกสิบเก้า
เหมือนกันนะคะเพราะว่าท่านผู้อภิปรายเนี่ยดิฉันยืนยันว่าใช้คำพูดนั้นจริงค่ะ
ตามที่ท่านคารมได้พูดในสภาและอีกอย่างนะคะยังไม่หมดค่ะท่านประธานเอ่อ
กรอนที่ท่านเอาขึ้นจอเนี่ยนะคะที่มีคำว่าเปรตเนี่ยดิฉันว่ามันก็ไม่สุภาพ
และเสียดสีด้วยค่ะ และท่านยังบอกอีกนะคะว่าท่านจะสอยนั่งร้านที่ฉันเห็นด้วยค่ะ
เพราะว่านั่งร้านที่นั่นน่ะคืออยู่โรงสีข้าวค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านพิเชษครับเชิญครับ ครับท่านประธานที่เคารพครับ
ผมพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ผมประท้วงผู้ประท้วงนะคุณคุณคารมนะ
ท่านมีความผิดข้อบังคับข้อที่หกสิบเก้า
ท่านดูถูกท่านประธาน เวลาท่านขึ้นประท้วงทุกครั้ง
หลายวันมานี้หลายเดือนมานี้
ท่านบอกว่าท่านเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
เข้าใจแล้วครับท่านพิเชษไม่เป็นไรแล้วครับ
ผมวินิจฉัยเสร็จไปแล้วครับ สำหรับคำพูด

เขามีสิทธิ์จะแนะนำตัวหรือไม่แนะนำตัวก็ได้ครับ

พอแล้วครับหยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
พอแล้วครับ ท่านรองนายกจะตอบไหมครับท่านครับ

ประชาธิปัตย์จากจังหวัดพัทลุงครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ตามข้อบังคับข้อที่สิบเก้านะครับว่าท่านประธาน